เริ่มกันที่ข่าวแรกเป็นเรื่องราวของความดราม่าของคุณชมพู่แล้วก็ลูกแฝดทั้งสองคนนะคะ
ต้องบอกว่าคือมีคนช่วยเลี้ยงลูกดาราเนี่ยเยอะซะละเกิน
สำหรับความหวังดีที่ถาโถมเข้ามาจนคุณแม่เนี่ยก็ไม่อาจจะรับไหวไว้แล้ว

ก็เป็นเพื่อนสนิทของคุณชมพู่นี่แหละค่ะ
ชาวเน็ตก็เอาไปดราม่ากันว่าเอาหวีมาละเลงพื้นลากพื้นแบบนี้มันสกปรก
แล้วเดี๋ยวก็ต้องเอาไปใช้กับลูกค้าต่ออีก
ลูกคุณสนุกแต่คนอื่นเขาจะเดือดร้อนเอานะอย่างนู้นอย่างนี้นะคะ
บางคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเออเดี๋ยวเด็กเนี่ยบางทีหยิบของเล่น
หยิบจับเข้าปงเข้าปากอันตรายกับตัวลูกอีกว่าอย่างนั้นนะคะ
แต่เห็นว่าหวีเนี่ยเป็นของส่วนตัวของคุณแม่ชมไม่ใช่ของทางร้าน
แล้วงานนี้แม่ชมจะเคลียร์ยังไงบ้างไปฟังค่ะ
จริงแล้วชมว่ามันก็คือเด็กอะ
แล้วก็เอาเป็นว่าเอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องของมุมมองของแต่ละคนก็แล้วกัน
จริงชมว่าชมเลี้ยงลูกชมไม่ต้องมีคำอธิบายให้สังคมทุกอย่างอะไรอย่างนี้
ออกไหมคือลองใจเขาใจเรานะคุณเป็นพ่อเป็นแม่อะไรอย่างเงี้ยเอ่
ถ้าคุณต้องอธิบายให้คนทั้งหมู่บ้านฟังว่าเราทำแบบนี้และเราไม่ทำแบบนี้
คุณจะรู้สึกยังไงถูกไหมโอเคเราเข้าใจว่าเราเป็นคนของประชาชนแต่ว่าบางทีเรื่องบางเรื่องเราก็สะดวกในแบบของเรา

ฉันจะ ตีลูกไหมหรือฉัน จะยังไงก็ไม่ ต้องอธิบายกันหมด เออเอาเป็นว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นของเขาจริงๆแล้วก็ไม่ได้ เดือดร้อนใครหรอกเดี๋ยวเขา ก็ดูแลกันเองสำหรับ ลูกของเขาเนาะเป็น ห่วงกันห่างๆแล้วกันเนาะจ้ะ อ้าว เออบ้านใครบ้านมัน อ่า อ่า นะจ๊ะ